มาดูประเด็นข่าวที่เป็นพาดหัวข่าวใหญ่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้เลย

ตึกที่เป็นมีเครื่องหนังของสุภาพสตรียี่ห้อดังเลยนี่แหละ

เครื่องหนังสตรีไฟไหม้ชั้นหกคือไปช่วยดับโชคร้ายถูกขังสุดยื้อชีวิตนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอาคารพาณิชย์สูงหกชั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบแสงเพลิงแล้วก็เป็นกลุ่มควันหนาแน่นไปทั่วทั้งชั้นหกในอาคารเลย
หลังจากนั้นก็เข้าไปควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่คุณผู้ชมคะมีคนติดค้างอยู่ในลิฟต์ชั้นห้า หนึ่งคน
คนที่ติดค้างอยู่ก็คือนางสาวนรมนจึงรัตนนวกุลอายุสามสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนำตัวออกมาจากลิฟต์แล้วก็ไปเสียชีวิตขณะส่งโรงพยาบาล
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไฟไหม้ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แล้วก็ลุกลามกล่องสินค้าที่อยู่ในชั้นหกของอาคารมีพื้นที่เสียหายประมาณสี่สิบตารางเมตร
พนักงานบริษัทคนหนึ่งเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีพนักงานอยู่ประมาณห้าสิบคน
ก็ไปทำงานตามปกติ ระหว่างนั้นเนี่ยได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วที่ชั้น หก
ทุกคนก็พยายามหนีออกมาจากตัวอาคารไม่คิดว่าจะมีพนักงานหญิงติดอยู่ในลิฟต์จนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็จะมีการสรุปอีกครั้งเดี๋ยวก็ต้องมีการเรียกพนักงานบริษัทในที่เกิดเหตุมาพูดคุยมาสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ